ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ปกติก็เลือกทานได้น้อยอยู่แล้ว

ฉันส่งมาให้แองจี้กินแต่ไม่ยอมไปกินกันตั้งแต่บ่ายสามโมง

เดี๋ยวเธอดูเมนูของฉันนะแล้วเธอจะต้องอยากกินอาหาร
เดี๋ยวรถเมย์จะเอากลับไปทานที่บ้านวันนี้นะเมนูเจของ แม่ ทีนี้ไปสำรวจตลาดแม่
เขาบอกน้อย วันนี้ที่เยาวราช น้อยร้านขายน้อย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
ไปดูที่ผู้ป่วยโควิดในวันนี้กันนะคะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เก้าพันแปดร้อยหกสิบหก รายด้วยกันค่ะ
แต่ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เลยหลักร้อยขึ้นมานะคะ

รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้า รายค่ะ
ไปดูทางด้านอธิบดีกรมอนามัยค่ะ
แพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ก็แถลงการแล้วก็มีการบอกนะคะบอกว่าสบคได้มีการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าก็เลยมีการขอความร่วมมือบรรดาพ่อค้าแม่ขาย
แล้วก็ทั้งผู้ขายเองพนักงานบริการต่างในร้านอาหารแล้วก็ส่งอาหารด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสปสชให้ผู้ประกอบกิจการร้านอาหารทั่วประเทศ
ผ่านศูนย์อนามัยก็จะมีตลาดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ชุด ร้านอาหารค่ะ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ชุด ร้านค้าแผงลอยนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ชุด ค่ะ
ตลาดเนี่ยคุณจะต้องเป็นตลาดค้าส่งแล้วก็ตลาดขนาดใหญ่ที่มีการแพร่ระบาด
ให้สุ่มตรวจผู้ที่มีความเสี่ยงสูง สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้มีประวัติพบผู้ติดเชื้อผู้ใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วย
แล้วก็มีการพักอาศัยร่วมกันจำนวนมากค่ะซึ่งหน่วยบริการนั้นสามารถปรับจำนวนได้
อันนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละสถานการณ์นะคะอันนี้คือของตลาด
ไปดูประเภทร้านอาหารกันบ้างว่าต้องทำยังไงร้านอาหารเนี่ยโดยเฉพาะร้านที่ซื้อวัตถุดิบมาจากตลาดอีกทีนึง
แล้วก็มีประวัติพบผู้ติดเชื้อร้านที่พบผู้ติดเชื้อร้านที่พนักงานยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนค่ะ
หรือว่ามีการใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรืออยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดอันนี้ตรวจได้นะคะ
ไปที่แผงลอยกันบ้างแผนลอยต้องเป็นยังไง
เน้นที่มีการซื้อวัตถุดิบมาจากตลาดอีกเช่นกันคือต่อเนื่องมาจากอันแรกอะนะคะ
มีการจำหน่ายอาหารในบริเวณเขตพื้นที่ได้รับอนุญาตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรือยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอันนี้นะคะ
หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงบุคคลในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะคะ
หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอันนี้คุณจะได้รับชุดตรวจไปด้วย
ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงว่าบุคคลในครอบครัว
ใกล้ชิดเนี่ยเป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดนั่นเองนะคะ
ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กค่ะ
คุณอนุทินชาญวิรากุลเนี่ยนะคะท่านก็มีการออกมาบอกบอกว่า
จำเป็นมากที่จะต้องเร่งบริการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก
เพื่อที่จะให้ทันการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้
โดยวัคซีนไฟเซอร์ที่นำมาฉีดให้กับเด็กมีคุณภาพและความปลอดภัย
สามารถป้องกันการป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทั้งนี้มีเด็กอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับวัคซีนประมาณห้าล้านคน
ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็รายงานบอกว่า มีเด็กลงทะเบียนฉีดวัคซีนแล้ว
ประมาณ สามจุดแปด ล้านคนนะคะจาก ห้า ล้าน ส่วนที่เหลือก็ต้องรอให้ผู้ปกครองเนี่ยยินยอม
โดยเราจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ถึงความจำเป็นในการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
อันนี้คุณอนุทินท่านได้บอกเอาไว้ช่วงนี้กำลังเร่ง
ฉีดเยอะไหมเนาะต้องฉีดแล้วล่ะ

เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าวัคซีนในที่สุดแล้วมันทำให้ไม่ป่วยหนัก
ยอดผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นหลักหมื่นอยู่
ค่ะหรือไม่ถึงหมื่นแต่เราดูผู้เสียชีวิตมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เพราะอาจจะเกี่ยวกับวัคซีนพอสมควร ช่วยได้
แล้วก็ยอดคนกลับบ้านจากการรักษาโควิดต้องยอมรับว่ายอดดีขึ้นเยอะมาก
ยอดดีขึ้นเยอะเลยแหละแบบว่ามันก็มีผลมาจากวัคซีน
ติดน่ะติดติดน่ะติดแต่แบบว่า ตายอะยาก
การโคม่าเหมือนช่วงนี้หายป่วยเพิ่มมันจะมากกว่า
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นั่นเองนะคะอันนี้เป็นสถานการณ์โควิด
แล้วก็แบบทุกจริงเราไม่ต้องไปบางทีบอกยอดลดลงจริงหรือเปล่า
เราดูอยู่อย่างหนึ่งนะเมคนรอบตัวเราถามว่าคนติดโควิดเยอะไหมเยอะ
ถูกต้องป่ะคนรู้ที่เรารู้จักติดโควิดแต่กลายเป็นแบบว่าพวกเขาฉีดวัคซีนกันไปแล้วอะ

แล้วก็บางคนติดก็ไม่ไม่เหมือนแรกไม่ได้รู้สึกโคม่า
รู้สึกเหมือนสองเดือนที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยเราติดโควิดปุ๊บเราเหมือนจะตาย
เพราะว่าตอนนั้นวัคซีนมันยังไม่ทั่วถึงแต่ส่วนใหญ่วันนี้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วติดไหมติด
แต่ปัญหาคือไม่รู้ตัวเองว่าติด อืมอันนี้สำคัญนะ

หรือแบบอันนี้ขนาดตัวเองอาจจะทำเฉพาะในทีวีก็จะเห็น
เราจะขึ้นตึกแต่ละตึกเนี่ยโดยเฉพาะตึกไทยรัฐทีวี

แต่ปรากฏว่าเป็นปุ๊บเฮ้ยเจ็ดวันสิบวันหายว่ะเม

ความรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันพลูฟได้เลยว่า
เมื่อเราฉีดวัคซีนไปเมื่อสองสามเดือนที่แล้วถูกต้องไหม
วัคซีนเริ่มมันมันเริ่มออกอาการแล้ว
วันนี้วัคซีนเริ่มดูแลเราแล้ว

แสดงว่าวัคซีนที่เราฉีดไปมันมีผลจริง

เพราะคุณฉีดซิโนแวคสองเข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ย

สามนั่นแหละมันก็จะกลับมาที่ปัญหาเดิม
ที่เรายังหากันตอบกันไม่ได้มาสองสามอาทิตย์ว่า

ไม่ใช่แอร์เมสไม่ต้องสะสมเอาไว้

เต๊ะฟิลิปไม่ใช่ของที่มันจะขึ้นราคา

แต่ก็ถามว่าต้องมีไหม

มันก็คงเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ที่เราก็มีการ

ดังนั้นเราก็ต้องดูกันต่อมันไม่มีงานวิจัยมารองรับเยอะ
ซาซาตอนนั้นเห็นไหมหนักกว่านี้นะ

ขนาดน่ากลัวกันขนาดนี้มากกว่า
เขาบอกว่าวันที่สิบตุลาคมเนี่ย
เป็นวันที่หลายคนจะต้องจับตามอง
เพราะจับตามองอะไรพายุอีกสองลูก ค่ะ
อีกสองลูกนะฮะวันที่สิบ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาจะมีการแผนจัดการน้ำท่วม
คือเอาง่ายเลยว่าเขาให้จับตาดูมรสุมวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะครับเจ็ดถึงสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเข้าทางอันดามัน
มันจะเข้าทางอ่าวไทยเดี๋ยวจะค่อยไล่เลี่ยงให้คุณฟัง

วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขารายงานสถานการณ์ข้อมูลคาดการณ์
และแจ้งเตือนประจำวันก่อนเลยกันนะครับ
โดยพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
ตอนนี้ห้าจังหวัดอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างมากเลย
เพชรบุรีเพชรบุรีเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่อำเภอเมือง
แก่งกระจานบ้านราชท่ายางบ้านแหลม นะครับ
แล้วไปต่อกันที่ประจวบคีริขันเพราะเพชรบุรีปุ๊บติดกันอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
ประจวบคิริขันสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือบางสะพาน
บางสะพานนี้ท่วมบ่อยอยู่แล้วอำเภอเมือง
บางสะพานน้อยสามร้อยยอดกุยบุรี
คราวนี้จะไปที่ใต้ฮะวันนี้ที่เขาประกาศเนี่ยจะไปทางใต้ซะส่วนใหญ่
ชุมพร ชุมพรท่าแซะแล้วก็ประทิว ชุมพร
ไปถึงระนองเลยระนองที่อำเภอเมืองกะเปอร์
แล้วก็จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งคือสตูนอำเภอมะนังนะครับ
ทั้งหมดวันนี้ที่เขาบอกให้จับตาน้ำท่วมมีโอกาส
น้ำท่วมฉับปันน้ำป่าไหลหลากกลายเป็นภาคใต้เกือบหมดเลย
นะครับวันนี้ถ้าสมมุติขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ
แล้วก็ข่าวสารจากทางราชการโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมือง
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังเป็นระยะสั้น
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ลาดเชิงเขาอาจเกิดน้ำท่วมฉับพันธ
น้ำป่าไหลหลากนะครับพื้นที่ริมลำน้ำอาจจะได้ผลกระทบจากน้ำลดตลิ่ง
แล้วก็น้ำท่วมในระดับสูง
วันนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
กล่าวถึงสถานการณ์น้ำเหนือไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาว่าปริมาณน้ำของกรมชลประทานเนี่ยนะฮะที่อำเภอบางไทรตรวจวัดปริมาณน้ำไหลผ่านกรุงเทพมหานคร
เฉลี่ยอยู่ตอนนี้นะครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มขึ้นเพราะตอนนั้นเราอ่านกันก็แค่พันกว่าถูกต้องไหมครับ ค่ะเพิ่มขึ้น นะฮะ
จากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งยังต่ำกว่า ระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพญาเพราะว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสอง เมตร
เพราะฉะนั้นในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราพูดกันหนังจากนี้ที่เราอ่านข่าวกันในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
พื้นที่กรุงเทพวันนี้เราก็เริ่มเห็นฝนตกแล้วฝนจะตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่จุดวัดหมู่บ้านเศรษฐกิจซอยยี่สิบหกเขตบางแคครับสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร
จุดวัดคลองบัวทางรถไฟเขตตลิ่งชัน สี่สิบสอง มิลลิเมตร จุดวัดคลองแสนแสบวัดทรัพย์เขตมีนบุรี สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร
จุดวัดคลองบางกอกใหญ่คลองมอนนะแถวภาษีเจริญนั่นน่ะนี่สูงหน่อย สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร
โดยไม่มีรายงานจุดเร่งการระบายน้ำในถนนสายหลักนะฮะอย่างไรก็ตาม เจ็ดถึงสิบ ฟังดีๆ
ถึงสิบเนี่ยคาดว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะฮะ
อันนี้เป็นแบบว่ามรสุมตามฤดูกาลที่มาเดี๋ยวจะมีพายุมาต่ออีกอันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่เรายังไม่ประกาศพายุนะใช่ไหม นี่เป็นร่องมรสุม
คืออันนี้ที่เขาคาดกันว่าโอเคละเจ็ดถึงสิบคือพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่สิบอะ
มันจะสูงประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบเซนค่ะคือคนที่อยู่แถวริมน้ำทั้งหมดคุณก็ต้องเตรียมรับมือตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพญาสิบเอ็ดชุมชนนะครับสองร้อยสามสิบเก้าครัวเรือน
ในพื้นที่เจ็ดเขตติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะฮะตอนนี้
เพราะฉะนั้นเราขอตรงนี้เขาบอกสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียม

แต่ก็หนักเนอะเร็วแต่หนัก
วันนี้หกตุลาคมเขาบอกว่าวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนะครับ
เอาง่ายเลยว่าตอนนี้ที่เราจะต้องจับตามองกันเนี่ย
คิดว่าวันที่สิบ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะ
พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย

จนถึงสิบเอ็ดตุลาคมลักษณะเช่นนี้
จะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนกำลังแรงขึ้น
โดยทะเลอันดามันเนี่ยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรครับเพราะฉะนั้นชาวเรือ
จ็ดถึงสิบเอ็ดงดออกออกออกออกเรือสักนิดนึง

เพราะฉะนั้นวันที่หกจริงแล้วนะวันนี้

แต่เขาบอกว่าชาวเลเนี่ยเขาจะรู้นะ
ถ้าเกิดพายุเหมือนประมาณว่าถ้าจะใหญ่ใหญ่มา
บางทีเรือใหญ่ออกได้ก็จริงเขาก็ไม่อยากออก
เพราะเขารู้ว่าพวกสัตว์น้ำเขาก็หนีนะ
เขาก็ไม่มาออมาอยู่ในที่ที่เขาเคยมาหากิน

เขารู้เห็นฟ้าเนี่ยรู้แล้วว่า
เหตุการณ์จะยังไงเขาจะประเมินได้
นี่แหละแต่ที่เมื่อวานนั้นเราบอกไป
ว่าจะมีพายุที่เข้ามาชื่อไลออนร็อก
เขาคาดการณ์ว่าจะเข้ามาในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลา

วันนั้นที่บอกไปบอกว่าพายุน่าจะมาอีกสองลูก
ก็คือมีไรออนล็อกอีกอันนึงชื่อว่าคมปาสุ

ลูกนึงจะมาทางฟิลิปปินส์อันนั้นจะมาที่หลัง
แต่ต้องดูว่าพอไปถึงฟิลิปปินส

จะรุนแรงขนาดไหนกว่าจะมาถึงไทยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่แน่นะเพราะบางทีเนี่ยมาอยู่รอบบ้านเราแรง
พอจะมาเข้าเราบางทีเขาก็เบาลงเหมือนกันนะ

เพราะตอนแรกไลออนล็อกมันน่าจะแบบว่ามา

ถ้าสมมุติมันยิ่งอ้อมนานอะ

แรงจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะสะสมไปเรื่อย
ถ้าสมมุติมันตรงเข้าเวียดนามตรงเข้าลาวมาเลย

แต่ปรากฏว่าอันนี้มันคาดคณีไม่ได้ว่า
เพราะว่าแม่ไปเที่ยวไหลำก่อน

มันแปลกว่าพายุถ้าสมมุติใช้เวลาในการก่อตัวมากขึ้นเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจับตามองไลออน
วันร็อกเนี่ยค่ะสิบเอ็ดถึงสิบสองตุลา
เป็นการคาดการณ์ว่าจะมาถึงที่เรา
อีสานตอนบนนะคะ อีสานตอนบน

จังหวัดที่จะโดนไลออนล็อกจริง

นครพนมปุ๊บมุกดาหาร

บึงการหนองคายอุดรน่าเป็นห่วงสุด

ในอีสานตอนบนทั้งหมดก็ต้องเตรียม
เขาก็จะกลัวในเรื่องของตัวเมืองของจังหวัดอุดร

เตรียมสแตนบายไว้สักนิดก็ดี
มาที่อากาศหนาวนิดนึง

อากาศจะหนาวช้าลง

กรมอุตุท่านบอกออกมาเนี่ยว่าหนาวเนี่ย

ตอนนี้น่าจะเขยิบไปประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์แล้วเลื่อน

หนาวแน่แต่ว่าอาจจะช้าลง หนาวหรือเปล่า

ที่แล้วอะพี่ แล้วก็จะขยับไป
ยาวไปประมาณกุมภาอะไรอย่างนี้
จริง ช่วงนี้เป็นลานีย่าอยู่ไหม
พฤศจิกาไปจนถึงประมาณกุมภาค่ะ

แต่ว่าเขยิบไปอีกนิดนึงสองสัปดาห์
ยืดไปทางไปทางปีใหม่
ไปทางไปไปทางปีใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ย

อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยวัดได้เก้าองศาเซลเซียสเนาะ
แล้วก็จุดชมวิวที่กิวแม่ปานเนี่ย
ก็อุณหภูมิวัดได้ สิบ องศาเซลเซียสนะ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ

ว่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมา
เพราะว่าจริงแล้วเป็นนโยบายว่าอยากจะเปิดให้มาแล้วเนาะ

ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาที่อุท

เขาก็มีการปรับปรุงทุกส่วนโดยเฉพาะเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ย

การเปิดเนี่ยก็อาจจะเปิดพร้อมกับเปิดเมืองไปด้วยเลยของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

อำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริม

ก็อาจจะเป็นการทดลองให้เข้าไปเที่ยวชม

ไม่ได้ให้มีเท่าไหร่เข้าไปเท่านั้นเนาะจำ
กัดจำนวนได้ไม่เกินห้าร้อยคนนะคะโดยผ่านการ
จองคิวคิวแล้วก็ walk in เข้า
มาแต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่เกินห้าร้อยท่าน
นะคะแล้วก็ขณะที่นางสาว

ในการศูนย์อุตุนิยมวิทยา

ภาคเหนือบริเวณของประเทศ
ไทยตอนบนเนี่ยนะคะก็คาด

จะเริ่มต้นในช่วงปลายตุลานะคะ
ซึ่งก็จะเอ่อค่าเฉลี่ยก็
จะอยู่ที่ประมาณแต่ก่อนเนี่ย

มาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนาะก็คือ

จะไปสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภา
หกห้าเนาะก็เลยทำให้มีอุณห
ภูมิเนี่ยเย็นลงในช่วงถ้า

นะคะสำหรับยอดดอยแล้วก็
อดภูเนี่ย รวมทั้งบริเวณเทือกเขา
จะมีอากาศหนาวเย็นนะแล้วก็มีน้ำ
ค้างแข็งให้เห็นได้นะคะเกิดขึ้นในบ่อยๆครั้ง
ถ้าเกิดจะไปถ่ายรูปกันก็ได้เลยนะแล้วก็ค่า
ว่าอากาศทั่วไปทางภาคเหนือโดย
เฉพาะรวมที่เชียงใหม่ด้วยเนี่ยนะ
ก็ในช่วงปลายตุลาถึงธันวา
เนี่ยอากาศเริ่มเย็นแล้วก็

เปิดให้เนี่ยก็เปิดให้

นะคะจริงแล้วไปทุกปีแหละ

มันต้องไปเหมือนเนอะต้องไป ต้อง
ค่ะต้องต้องไปเพราะฉะนั้นก็

เขาเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วเขาก็ฉีดวัคซีนแล้ว

ใช่ทุกที่เลยทุกที่วัคซีนหมดแล้ว

จบที่ภาคใต้เนี่ย ใช่ตัวเลขเยอะเลยเพิ่มขึ้น
บางวันสองสามร้อยคนเนอะต่อวันเยอะเหมือนกันนะ
จำนวนได้ไม่เกิน๕๐๐คนนะคะ

นะฮะ วันนี้ทำไมไม่ขึ้นเรือแต่ว่า

ในระหว่างที่เรานั่งก็คุยกันเรื่องของอาหาร
ซึ่งยายหวนส่งมาให้เป็นปิ่นโต

ยายหวนขอบพระคุณนะคะคงนั่งดูรายการอยู่

หลายคนอย่างนี้แล้วกันนะครับวันคุณธรรมนัฐ

นะ พอมีคำนั้นเท่านั้นแหละพี่เอ้ย
อย่าไปบอกว่าผมเป็นใครปุ๊บก็เลยเป็นกระแส ค่ะ
เป็นใครเพราะว่าตอนนี้คนหลายคนก็ลงน้ำท่วมกันเยอะพอสมควร
ทุกภาคการเมืองก็ลงน้ำน้ำท่วมกันพอสมควร
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า
ตามที่หลายท่านติดตามและให้กำลังใจ
ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ
แต่ผมขออนุญาตชี้แจงบางประเด็นที่ท่านอาจเข้าใจผิด
ในเหตุการณ์ที่ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบน้ำท่วมที่อยุธยากันสักนิดนะครับ
จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรับฟังทุกคำแนะนำของพี่น้องประชาชน
และผมเชื่อเรื่องการแสดงความคิดเห็นโดยเสรีภาพ
และผมเป็นตัวแทนของประชาชนอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ
ผมก็ยินดีจะรับฟังพร้อมกับนำไปปรับปรุงเสมอ
แต่เนื่องจากเพจข่าวสื่อต่างนำเสนอข่าวผม
โดยการนำภาพและข้อความที่ผมเดินก็คือเดินลุยน้ำอะน้ำอะ
ที่ผมเดินลุยน้ำพร้อมกับบอกทีมงานว่าไม่ต้องบอกชาวบ้านนะว่าผมเป็นใคร

ถูกอยู่ในชุมชนบ้านใหญ่หมู่หกตำบลวังเวียงอำเภอเสนาม
เขาบอกจุดประสงค์ที่ผมเดินเนื่องจากพื้นที่นั้นเป็นซอยเล็ก ๆเรื่อง อืม
เรือเรือเครื่องมันเข้าไม่ถึงเข้าไม่ได้เพราะน้ำเนี่ยจะซัดกระแทกบ้านเรือนประชาชน
หรือของชาวบ้านผมจึงต้องใช้เรือในการบรรจุบรรทุกขอโทษนะบรรทุกของบริจาคให้มากที่สุด

อันนั้นคืออันประเด็นที่พูดถูกไหมก็เลยมีกระแสออกมา

เดินเข้าไปเงียบดีกว่าจะได้ข้อมูลจริงจากชาวบ้าน
เลยตัดสินใจเดินลากเรือเข้าไปกับทีมงานไม่กี่คน

อ่านี่ อันนี้แหละที่คนก็บอกอ้าว
เก็บซองไว้นานนะครับจะได้ไม่ลืมกัน

ท่านบอกแล้วว่าอย่าบอกไงว่าผมเป็นใครให้ท่านบอกเอง
ซึ่งเอาจริงเขาบอกว่าที่ผมกำลังร่องเรือไปแจกของให้ชาวบ้านหมู่เจ็ดหมู่แปด
ซึ่งมีผมผมก็แนะนำตัวแนะนำตัวเองกับชาวบ้านซึ่งเป็นคนละที่กับที่เดินเข้าไป
อันนี้ที่คุณธรรมนัฐก็อธิบายนะฮะ ที่เขาบอกอย่าเพิ่งบอกเป็นใครนั่นน่ะ
คนละที่กัน ทำให้ประชาชนดูคลิปแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นที่เดียวกันครับ
ผมต้องใช้ชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบถึงความข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะไม่สร้างความเข้าใจที่สับสนแก่ทุกที่จะไม่สร้างความเข้าใจที่สับสนแก่ทุกท่าน
อย่างไรก็ตามสาระสำคัญสำหรับผมนั้นผิดเรื่องผมแนะนำตัวหรือไม่
แนะนำตัวสำคัญสำหรับผมนั้น การช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวผมนั้นสามารถทำได้
และผมมีโปรแกรมเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยอีกหลายที่ครับ
ท่านก็เตรียมแพ็กถุงยางชีพ หมู่บ้านที่ที่ลงที่เดินลงลุยน้ำนะกับคนละคนละจุดกัน
เขาบอกว่าอันนั้นน่ะที่เขาบอกอย่าไปบอกใครเพราะว่าเขาเหมือนจะต้องใส่ของเยอะบนเรือ
อันนี้คือเขาเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่าแทนที่จะต้องถ้าสมมุติไปสตาร์ทเรือเรือยนต์อะ
เดี๋ยวน้ำมันจะไปกระแทกบ้านชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
ก็เลยเดินลากเรือเดินลากเรือเพื่อที่จะใส่ของไปแจกชาวบ้านชาวช่องเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด
แต่ตรงที่เปิดแมสเนี่ยก็นั่งอยู่บนเรือนี่คนละจุดกันแม่แองจี้เธอไม่ดูดี
คนละจุดอันนี้เขานั่งอยู่บนเรืออันนั้นเขาเดินลากเรือ มันคนละที่กัน
เข้าใจแต่เดินลากเรือไปก็บอกว่าอย่าบอกว่าผมเป็นใคร
คนละที่ไงน้อง เกี่ยวไหมอะ
คนละที่ คนละที่อันนั้นคือน้ำน้ำตื้นอันนี้คือน้ำลึก คนละที่
เข้าใจแต่มันไม่ได้อยู่ประเด็นนั้นไง มันจะถึงหน้าอกนู่น
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าคลองอาจจะเล็กถ้าเกิดเอาเรือเข้าไปแบบเรือใหญ่
เดี๋ยวน้ำไปกระทบกับบ้านเรือนประชาชน
คือหลายคนเข้าใจเจตนาคุณแม่คือที่ท่านอธิบายเข้าใจว่า
เดี๋ยวกลัวเรือไปแซะไปซ่อบ้านเรือเขาพังอะไรอย่างนี้เนาะ
หลายคนก็เป็นห่วงท่านไงว่าในนงในน้ำมันอาจจะมีสิ่งแปลกปลอม
นั่งบนเรือไปแจกดีกว่าไหมมันจะได้ปลอดภัย
ถ้านั่งเรือมันจะไปกระทบคือเวลาสตาร์ทขึ้น

เหมือนลุงเรือสีฟ้าเนี่ยแม่เขาก็ไม่ได้ติดเครื่องยนต์ไง

แบบก็แบบค่อยเข้าไปก็ได้เป็นห่วงสวัสดิภาพของท่านไง
ถ้าเกิดข้างลงข้างล่างมีหลุมมีอะไรบุ๊บลงไปหายทำไงแม่

แต่ไปคนละที่แต่แต่ทำไมถึงต้องบอกว่าอย่าบอกว่าผมเป็นใครไม่เข้าใจอยู่ดีอะ
ที่ลากเรือเข้าไปมันก็ไม่รู้ประเด็นนั้นคือ

นั้นคนก็ไปหาอีกคลิปนึงมาอีกภาพนึงมาอะไรอย่างนี้

เขาก็ฝากบอกมาว่าสาระสำคัญสำหรับผมนั้นไม่ได้อยู่ที่ประเด็นที่หลายท่านเข้าใจผิด
เรื่องผมแนะนำตัวหรือไม่แนะนำตัวสำหรับผมการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน

ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเยียวยาเขายังไงให้ได้มากที่สุด
เท่าที่ผมสามารถทำได้และผมยังไม่จบเขาจะโปรแกรมมีโปรแกรมเดินทางอย่างนี้หลายจังหวัด

เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเขาก็ต้องแต่ละพักจะต้องลงพื้นที่
เหมือนกับว่าก็เพราะว่าเขาก็มีคำเหมือนมีสัญญาณมา

บางทีก็บอกว่าเริ่มมีสัญญาณมานะว่าหลังจากนี้
ต้นปีหน้าหรืออะไรอาจจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่า
หรืออาจจะมีก็เริ่มมีสัญญาณมากันแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าพลเอกประวิทย์เขาก็เริ่มหลุดออกมาว่าเตรียมเลือกตั้ง
ใช่ใช่ไหมล่ะวันนี้คือสนุกสนานกับการเมือง
ลงพื้นที่ให้เต็มที่โดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วม
วันนี้พักเพื่อไทยเองเขาก็ลงอะคุณพานทองแท้ก็ลงเองอะ
ถูกไหมล่ะแต่คุณพานทองแท้เขาลงในนามเพื่อนโอ๊คใช่ไหมฮะ
ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นวิกฤตมากทีเดียวค่ะ
ขาดแคลนเลือดตอนนี้นะคะเพราะว่าโควิดด้วย
แล้วก็โรงพยาบาลเองก็ต้องมีการเลื่อนผ่าตัดออกไป
เพราะว่าเลือดไม่มีไม่พอนะคะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ดรอิสรางนุษย์ประยูน
ท่านเป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ

ตอนนี้มีผู้บริจาคโลหิตน้อยลงกว่าปกติมาก
โรงพยาบาลทั่วประเทศนั้นเริ่มขาดแคลน
แล้วก็มีไม่เพียงพอต่อการใช้ผ่านใช้ผ่าตัดผู้ป่วยนะคะตอนนี้
หรือว่าจะช่วยแบบรักษาชีวิตคนไข้เลือดออก
ต้องใช้ปริมาณมากอย่างต่อเนื่องตอนนี้ไม่เพียงพอจริง
โดยปัจจัยมาจากโควิดสิบเก้าค่ะ
ที่มีผู้ติดโควิดรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน
ทำให้ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ต้องประกาศบังคับใช้มาตรการมีการล็อกดาวน์ที่ผ่านมา
ให้หน่วยงานบริษัทห้างร้านยกเลิกการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต
พนักงานหลายองค์กรทำงานก็ที่บ้านด้วย
กลายเป็นว่าเป็นข้อจำกัดในการที่จะออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิต
ซึ่งตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะก็พบว่าเดือนกรกฎาคม
การรับบริจาคน้อยลงแบบชัดเจนเลยนะคะลดลงไป สิบห้า
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อย
มีผู้บริจาคเนี่ยนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่น ยูนิต ก็ไม่สอดคล้องกับความต้องการเลือด
ที่โรงพยาบาลทั่วประเทศนั้นขอเบิกเฉลี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่า สองแสน ยูนิต
หรือ ห้าพัน ถึง หกพัน ยูนิตนะคะต่อวันอันนี้นับเป็นต่อวันนะคะแต่ว่าจ่ายได้เนี่ยเฉลี่ยอยู่แค่ สองพันสามร้อย ยูนิตต่อวันนะคะ
หรือว่าร้อยละยี่สิบแปดดังนั้นเนี่ยต้องมีโลหิตสำรองคงคลังเอาไว้นะคะ
อย่างน้อยเลยตอนนี้เนี่ย สามพัน ยูนิตต่อวัน
จึงจะพอต่อการใช้ในการรักษาผู้ป่วยได้
ทั้งนี้เรื่องนี้ไม่ได้มีผลแค่เฉพาะการผ่าตัดที่ถูกเลื่อนออกไปเท่านั้น
แต่ยังส่งผลกระทบยาวไปจนถึงผู้ป่วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าทุกวันนั้นจำเป็นจะต้องใช้เลือดผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
ยังมีคนไข้เลือดออกอีกต่างหาก
เช่นโรคแบบว่าโลหิตจางทาราซิเมีย อืม
ีโมฟิเลียนะคะแล้วก็ต้องใช้เลือดตลอดชีวิตเลย
ขาดแคลนเลือดสะสมอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วย
ถึงแก่ชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน เลือดจางนี่คือเพลียซีด

ใช่ต้องให้ ให้เลือดตลอดด้วยอย่างนี้
ให้เลือดก็ไม่ได้ให้ได้เลยอีกนะต้องจับไปแมทอีกอะไรหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นถ้าเลือดมันไม่พอสมมุติเลือดมาฉุกเฉิน
เลือดมาฉุกเฉินจะเอาให้เลยก็ไม่ได้อีก
มัน ต้องมีของเขากว่าจะทำให้เข้าไปสู่ร่างกายได้ เนี่ยค่ะ
เออเนอะถ้ามันเลือดขาดอย่างนี้เราต้องทำไง
การโควิดสองน้ำท่วมด้วยมันก็หลายอย่าง

ตกยางออกการบริจาคเลือดคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ

สิ่งที่แก้ดีที่สุดคือการทำฟัน
ทำฟันคือไปขู่อะไรก็ให้
เพราะมันก็จะมีเลือดเลือดออกมาเหมือนกันใช่ไหม
หรือไปบริจาคเลือดเนี่ยดีที่สุด

สามารถบริจาคโลหิตได้ก็ลองดูช่วยกัน
นะคะอ่ามาที่ข่าวนี้ค่ะ
มีคนเข้าไปดูเลขทะเบียนรถกันใหญ่เลยนะ

เขาบอกว่ามีรถคันหนึ่งนี่นะคะ
หายไปคุณผู้ชมค่ะสี่ปีค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยก็ได้เจอโดยบังเอิญ

รถคันนี้นะคะก็เป็นรถเก๋งสีบรอนเงินนะคะ
ถูกจอดทิ้งไว้เนี่ยคุณผู้ชมสภาพเป็นอย่างที่เห็นเลยเนาะ

อยู่ที่แถวป่าชายแดนนะ

แล้วก็ไม่มีป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
นี่พอลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย
คนก็เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย
พร้อมกันนั้นก็ติดปลายนวมค่ะ

เพราะว่าบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปฏิหารเนอะ

รถคันนี้ก็เลยทะเบียนนะคะบอกมาว่า

มันแค่ไม่ได้ใช้งานเนอะ ใช่

เจ้าของคงแบบโอ้โหลืมไปแล้วอะ

เลขทะเบียนนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดค่ะ

เอาสี่ ฮะเอาสี่

สี่ศูนย์ เอาเลขเมื่อกี้เอาเลขเมื่อกี้ลบสี่

เขาบอกว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็น
บางทีเนี่ยนะคะธรรมดาโลกไม่จำจริง
มันต้องทำอะไรให้มันยากแล้วก็ให้มันสุด
อย่างอันนี้แว่นเลยจ้ะขี่โชว์ท่ายาก
บอกเลยคลิปนี้เขาให้กันเลยนะคะ
เต็มสิบไม่หักอะ ที่ไหน ที่ไหน

เขาเอาขาขึ้นไปนั่งเหมือนเป็น คุกเข่าอยู่ข้างบนโอ้แต่
อะแป๊บนึงยกแล้วค่ะคุณเอ้ย

ยกขาหนึ่งยกขาหนึ่งลอยขึ้นมาอ่า
อย่าบอกว่าล้มนะไม่ล้มใช่ไหมรถเมย์ อืม
โยให้เขาโชว์ท่ายากไปเรื่อยก่อน
ลงกาครับ

เหมือนตีรังกากันเลยทีเดียวอย่างนี้นะคะ

กลัวเขาจะ เข้าซอยไปแล้วแม่ กลัวเขา
มันต้องแบบว่ามีความสามารถเฉพาะ
พอเป็นคลิปแบบนี้ค่ะก็ได้รับความสนใจนะคะ

โดยภาพที่เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยท่าทางสุดแปลก
แบบไม่รู้ว่าไปโดนตัวอะไรกันมานะคะ
เพราะว่าพี่เก็ตเนี่ยเล่นโชว์แบบว่าขี่ท่ายากตลอดทาง
คนถ่ายคลิปเนี่ยยังกล้ำขันเอาไว้ไม่ไหวอะ

ให้เต็มสิบไม่มีหักคะแนนเลย

ท้องถนนที่ผู้คนใช้รถใช้ถนนกันด้วย

ล้มคนอื่นที่ขับมาก็จะแบบอาจจะไปประสบอุบัติ
เหตุจากการที่คุณล้มบนถนนอะไรอย่างนี้

กลัวไปโดนคนที่หาเช้ากินค่ำแบบเดินทางกลับบ้านอยู่
แบบนึกออกมาไม่ได้ไปรถสาธารณะเนอะ
เดินกลับอย่างนี้ตัวเองไปโดนแล้วไม่คุ้ม

ทำอะไรคิดถึงพ่อแม่ที่อยู่ด้วยนะคะ
คนที่เสียใจคือพ่อแม่คุณมากกว่า

ถ้าคุณแม่แบบมีฟิลนั้นมันจะมีฟิลนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่สามปีสี่ปี ก็ที่เนี่ยแหละจัดให้ เมื่อก่อนตอนที่ทำรายการนี้ใหม่ๆ ถ้าสมมติเข้าราย

เมื่อก่อนมีรถตู้ใช่ไหมแล้วที่นี่เอามอเตอร์ไซค์คอยประกบเลย
ถ้าสมมุติรถติดปุ๊บกระโดดลงมอเตอร์ไซค์เพื่อมาทำรายการ

แล้วเย็นด้วยนะเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วตนรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าไม่อยากมีรถแล้วอะ

ถ้ามีคนที่ให้ขี่อันนี้อยากซ้อนอยู่นะคะ

ไม่มีชีวิตฉันมีแต่แบบว่าโอเครถมีนะ
ให้ลมทะเลหรือลมข้างทางมันตีหน้าเรา

เอาแค่แบบว่ามาทำงานให้ทันอะก็ยากแล้วนะตอนนั้นน่ะ
แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์แล้วแบบเนี่ยขึ้นเหนืออย่างนี้เนอะ

หนูไงอยู่ลำปางต้องเคยสิ

หน้าหนาวโอ้โหไอเกาะหน้าเลยอะน้ำแข็งอะ
รีบเข้าบ้านให้เร็วที่สุดแม่ไม่ไหว

เนาะโอ้ พี เอ็ม สองจุดห้าแม่เผาป่าไปยิ่งกว่าไง จริง

ปลายปีเย็นหนาวมาก็พีเอ็มมาด้วย

คนข้างรักจริงหวานจริงคู่นี้
ณเดชน์ยายาฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ

ยายาเข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดถึงจังเลยค่ะ
งานนี้เพื่อนในวงการเข้ามาแห่คอมเมนต์กันเต็มเลยนี่
นี่ดูดิเนี่ยหมากปรินโหคิมเบอร์รี่เนี่ยเห็นไหม
แหมคุณหมากกับคุณคิมคุณก็ไม่เบากว่าคุณยาย่าคุณณเดชน์เลย

เขาเป็นเนอะน่ารักเนอะ

อันนี้คือเขาไม่ว่าเขาถ่ายด้วยกันหรือว่า
แต่เพราะน่าจะเป็นภาพเก่าป่ะแม่

แล้วพอน้องยายาบอกว่าคิดถึงจังเลยค่ะอย่างนี้

อืมเพราะว่ามีบางคนเขียนแซวบอกว่าคงคิดถึง เดือนเนี้ย
เดือนนี้ตั้งแต่เปิดเคอร์ฟิลล์ดาราจะไม่มีเวลาเจอกันเท่าไ
เพราะว่าต้องถ่ายละครกลับไปทำงาน แน่น
ตอนนี้เขาบอกดาราถ้าเป็นดาราเนี่ยตอนนี้ถ้างานแน่นแต่คือคุณยังเป็นดาราอยู่จริง

ใช่เขาอยากปิดอยากปิดกล้องกันแล้วไงอยากทำให้เสร็จเสร็จ
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติคุณรับละครไว้ตั้งแต่ต้นปีช่วงนี้

ก็ทำไปเถอะเพราะว่าจะได้ปิด
ถ้าเกิดเป็นฤดูการปกติก็ต้องเร่งทำงานเพราะช่วงปลายปี อยู่กันแล้วเนาะมันจะปลายปีแล้ว

แต่อย่าลืมว่าเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเราเปิดกองกันไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้เขาเปิดกองขึ้นมาได้ปุ๊บโอ้โหคราวนี้ อัดเต็มที่เลย
ใครได้ อัดอัดอัดอัด แล้วก็เชื่อว่าสิ้นปีเนี่ยแม่
พฤศจิกาธันวาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีดาราอีกหลายคน

เพราะว่าพอเดินทางออกไปใช่ไหมตอนกลับมา

ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบแล้วเหลือเจ็ดวัน
ตรงเพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเกือบสองปีไหม

ก็เห็นตอนนี้อีกหลายคนมีส่วนหนึ่งที่ไปอเมริกาใช่ไหมคะดารา
อีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้บูมกันมากคือไปสวิตช์

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เลย

เมื่อวานนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของน้องลิซ่าแบ็คพิ้งนะคะ
ที่เดินทางไปที่พารีสเพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปร่วมของซีลิน
ให้แบบว่าหลายผลิตภัณฑ์หลายสินค้ากันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องประดับระดับโลกอย่างบูการีนะคะ
แม้ว่าตัวเธอจะอยู่ในยุโรปแล้วก็ตาม
ไม่อนุญาตให้เธอร่วมงานหรือว่ากิจกรรมใด
เพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้ทางแบรนด์
ไม่สามารถถ่ายภาพเธอร่วมกับคนดังรายอื่น

ต้นสังกัดก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงค่ะ
ว่าทำไมถึงไม่ให้ลิซ่าไปร่วมงานแฟชั่น

ก็ส่งผลให้เหล่าแฟนของลิซ่าเอง

จนเกิดแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
เพราะทำไมถึงไม่ให้น้องเข้าล่ะ

ดังนั้นตอนนี้เราต้องรอว่าทางต้นสังกัด
อันนี้คือคือ ทางทางบูการีบอกว่าทางต้นสังกัดบอกว่าแบบนี้ไม่แต่ คนอื่นเขา
แต่ก็ต้องรอว่าต้นสังกัดจะออกมาแถลงกับคนทั่วโลกว่าอะไร

พี่เขาไปถึงพารีสแล้วพี่นึกออกแล้ว
ซีรีนเขาเข้าแล้วแต่ทำไมบูเกอรี่ถึง
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปล่ะทำไมล่ะ
แต่ก็เนี่ยอย่างคนอื่นเขาบอกว่าในวงของเขาอะ
ทุกคนได้ไปร่วมงานหมดเลยเวลิซ่า

แต่ทำไมบูการีถึงไม่ได้ทั้งที่เขาก็เป็น

การคุยกันเรื่องสัญญา ค่ายยังไงใช่ไหมอืม

เพราะว่าอันนี้มัน แบบโกลโบเนอะสื่อสารอะไร

เธอมาพอดีเธอมางานฉันหน่อยก็ไม่ได้
เขาต้องมีการดิวกันมาแล้วอะเนาะตั้งแต่ต้น

ที่อย่างติดต่อมาที่ว่าถ้าเกิดจะสัมภาษณ์น้องเขา

มีห้องมีส่วนต่างมีขั้น มีคอนแทรคที่มีการคุยกันมาแล้ว
งั้นไปหน่อยไปงานหน่อยไม่ได้ไง
มันต้องเตรียมเข้ากี่โมงรถมาจอดตรงนี้อะไรอย่างนี้

เพราะเขามีมูลค่าเนอะเวลาของเขาต่าง
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
มีบอกมาเลยบอกว่าลิซ่าไม่ได้ไปร่วมงานซีรีนด้วย
นะคะก็คือไปพารีสแต่ไม่ได้ไปร่วมงานเลย
ทั้งซีรีนทั้งบูการีเลย

ซึ่งคนอื่นเขาก็เลยบอกว่ามองคนอื่นมีโอกาส

คือดังนี้ทางแฟนคลับก็เลยอยากจะรู้ว่า
ในเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วทำไมไม่ได้ไปร่วม งาน ทำไมไม่ได้ร่วมทั้ง

มันมีผลคือคนก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่ได้ไปร่วม

ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนูว่ามันก็ต้องมีเหตุและผลของมัน
เพราะว่าน้องจะทำอะไรทางต้นสังกัดต้องรู้ต้องทราบ
ใช่เหตุผลที่แท้จริงของเขา
นะครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สด ใหม่ ให้เยอะ